เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายจริงเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปี
ต้องหนีหัวซุกหัวสุนจากบ้านของตัวเอง
วิ่งหนีลัดล้อป่ามาเป็นกิโลเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

เขาบอกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายหนูเป็นประจำแล้วขู่จะฆ่าหนูให้ตาย
เขียนบอกว่ามีเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีเป็นชาวกัมพูชา
ถูกพ่อเลี้ยงขู่ทำร้ายร่างกายจนต้องหนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่นะคะที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ไปเจอกับน้องคนนี้น้องก็ชี้ให้ดูที่หัวเข่าที่หัวเข่าที่มีแผลเป็นนะคะ
น้องบอกว่าเกิดขึ้นตอนที่นี่เนี่ยแผลเป็นใหญ่เลยอะ
น้องบอกเป็นแผลเป็นที่เกิดจากตอนที่น้องหกล้มตอนวิ่งหนีพ่อเลี้ยงผ่านป่าสับปะรด
คือน้องเล่าบอกว่าน้องถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
วันที่หนีออกมาเนี่ยพ่อเลี้ยงคือขู่อาฆาตไว้เลยว่าจะฆ่าเธอให้ตาย
เธอก็เลยหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยจนมีชาวบ้านมาช่วยเอาไว้ค่ะ
บอกตอนนี้ไม่อยากกลับบ้านและคงจะไม่กลับไปอีกแล้ว
ที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงก็ชอบขู่เธอว่าถ้าไม่ช่วยเก็บขี้ยางก็จะไม่ให้กินข้าว
ได้คุยกับพลเมืองดีที่ให้ความช่วยเหลือน้องคนนี้นะคะ
ก็บอกว่าช่วยน้องเอาไว้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วล่ะ
วันนั้นเนี่ยสภาพที่เจอก็คือน้องนี่หัวเข่าเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
แต่น้องก็ยังวิ่งแบบไม่คิดชีวิต
ซึ่งจุดที่น้องวิ่งออกมาจนถึงบ้านของเธอเนี่ยระยะทางก็ประมาณกิโลกว่าได้
พอถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก็บอกถูกพ่อเลี้ยงขู่จะฆ่าให้ตาย

ทีนี้เราได้คุยกับพ่อเลี้ยงของน้องด้วยนะ

อ้างบอกว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายน้องเป็นประจำแล้วขู่จะฆ่าเนี่ยค่ะ

ลูกเลี้ยงหนีไปเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนชอบพูดเสียงดัง
แล้วก็ชอบทุบทำลายข้าวของ

ทะเลาะกันเรื่องที่ลูกเลี้ยงเนี่ยขอไปเล่นบ้านเพื่อน
แต่พ่อเห็นว่ามันค่ำแล้วก็เลยไม่ให้ไป

ลูกก็เลยอาจจะตกใจวิ่งเตลิศหนีไป
ก็ยอมรับแหละว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน
แต่เรื่องทำร้ายร่างกายนี่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะ

รักลูกเลี้ยงเหมือนลูกแท้นั่นแหละ

ที่น้องมาค้นเอาเอกสารประจำตัวเหมือนจะหนีไปหาเพื่อน

เลยกระชากผมไปหนึ่งที

ถึงแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงแต่ก็ดูแลก็รักก็เลี้ยงดูมาแปดปี
ทำไมเด็กไม่รู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นพ่อเลย
เอาไปถามแม่ของน้องมาดีกว่านี่แม่แท้เลยนะคะ
แม่บอกว่าก็สามีใหม่ก็มีนิสัยเออะโวยวายเสียงดัง
แล้วก็ชอบทำลายข้าวของเวลาเมาอะแหละ

ว่าเขาไม่เคยทำร้ายลูกเลยจริง

แต่เสียงดังทุบทำลายข้าวของใส่ทำ
ทำแบบนี้เนอะเขาถึงกลัวเนอะ

อาบน้ำให้ไปอาบให้ไปอะไรไม่ไปเลยอะ

แล้วก็ชอบอะไรอยู่ใกล้มือก็จะแบบนะโยนกระเล่งกระลัง ใช่ไหม จ้าจ้า จ้า

คือถ้าน้องบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเป็นประจำจริง
มันจะต้องมีร่องรอยรอยแผลรอยฟกช้ำอะไรหลงเหลืออยู่บ้างแหละ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะหัวหน้าบ้านพักเด็กจังหวัดระยองเนี่ยดูแลน้องอยู่
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเนอะแล้วก็หาเวลาไปพูดคุยกับพ่อแม่เด็ก
เพื่อประเมินด้วยว่าน้องเนี่ยควรจะอยู่กับครอบครัวต่อไปไหม
ว่าควรจะเข้ามาอยู่ในความดูแลของใคร